คุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์ที่เรานำเสนอนะครับ
ว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้
ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขึ้นไปที่ห้องพักห้องพักหนึ่ง

และหลังจากนั้นนะฮะก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ

รีบกระโดดลงมาจากอาคารตรงนี้
เหมือนหนีอะไรบางอย่างนะครับ
คลิปเหล่านี้กลายเป็นหลักฐานที่สำคัญ
ในการที่ผู้หญิงซึ่งเป็นผู้เสียหายวัย ยี่สิบสอง ปีเนี่ย
เอาคลิปไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่งในเมืองกรสิน
ช่วงเกือบตีหนึ่งของวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์
นี่แหละครับคลิปเห็นไหมมีรถจักรยานยนต์มาจอด
มีผู้ชายสองคนผู้ชายเสื้อขาวเดินขึ้นมาชั้นบน
แล้วก็พยายามเหมือนจะเคาะประตูแล้วทีนี้เข้าไปในห้องได้

ผู้ชายคนนี้ออกมาจากห้องปีนระเบียง
แล้วก็กระโดดลงไปข้างล่างวิ่งหนีไปทันทีนะครับ
ทีนี้ครับเกิดอะไรขึ้นภายในห้องที่ผู้ชายคนนี้บุกเข้าไป
ปรากฏว่าในห้องที่ผู้ชายคนนี้บุกเข้าไป
เป็นห้องพักของผู้หญิงคนหนึ่งนางสาวเอแล้วกัน
นามสมมุติอายุยี่สิบสองปี
เป็นพนักงานร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วก็เป็นผู้เสียหายในคดีนะครับ
เปิดใจเล่าถึงเหตุการณ์ประทึกที่มีผู้ชายบุกเข้าห้องมา
บอกว่าวันเกิดเหตุเจ็ดกุมภาประมาณสี่ทุ่ม

ผู้ชายคนในคลิปซึ่งจริงแล้วก็รู้จักกัน
แต่เป็นการรู้จักกันในกลุ่มเพื่อนรู้จักประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้ว
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นแฟนกัน
วันเกิดเหตุนะครับผู้ชายคนนี้ทักมาชวนเธอออกไปเที่ยว
แต่เธอบอกว่าไม่ไปหรอกเพราะเธอปวดท้อง
ผู้ชายคนดังกล่าวก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นปวดท้องอยู่ห้องใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวจะมาหามาหาที่ห้องได้ไหมนะครับให้มาอยู่เป็นเพื่อนไหม
เดี๋ยวซื้อยาไปให้ไหมนะฮะก็ถามนู่นถามนี่
แต่ว่าตัวของฝ่ายหญิงก็ปฏิเสธบอกไม่เป็นไรนะครับ
จากนั้นช่วงเกือบตีหนึ่งขณะที่เธอกำลังหลับอยู่ในห้อง
ก็สะดุ้งตื่นแล้วครับเพราะว่าได้ยินเสียงเคาะประตู
ตอนแรกเธอคิดว่าเป็นน้องสาวของเธอที่ทำงานด้วยกันมา
มาขอนอนด้วยเพราะเวลาน้องทะเลาะกับแฟน
น้องจะมาขอเธอนอนที่ห้องนี้เป็นประจำ
เธอก็ไม่ได้เอกใจอะไรก็เลยเปิดประตูออกไป
แต่เท่านั้นแหละครับพอเปิดประตูออกไปนะฮะ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ยืนอยู่หน้าประตู
แล้วก็ผลักประตูเข้ามานะครับ
ผู้ชายคนนี้พยายามกอดปลุกปล้ำนั่งค่อมกดมือเธอไว้
พยายามถอดเสื้อผ้าเพื่อที่จะข่มขืนเธอ
บอกแบบนี้เธอพยายามห้ามและขอร้องว่าอย่าทำอย่าทำ
พร้อมกับพยายามดิ้นแต่ก็ถูกผู้ชายคนนี้บีบคอไว้
จนสุดท้ายเธอดิ้นหลุดเพราะเธอดิ้นอย่างแรงเลยนะ
ดิ้นหลุดแล้วก็วิ่งไปหยิบมีด
ทำให้ผู้ชายคนนี้ตกใจวิ่งหนีไป
อย่างที่เห็นในวงจรปิดนะครับ
อยู่ตรงนี้ อ่าแล้วทำไงต่อ หนูหนูก็เลยนั่งอยู่ตรงนี้หนูก็เลยบอกว่ามาทำไม มันก็
มันก็บอกว่าก็มาเล่นด้วยเฉย
ไหนบอกว่าเจ็บท้องมันบอกอย่างนี้แล้วมันก็มามากอดหนู
หนูก็บอกว่าเอออย่ามาทำอย่างนี้หนูปวดท้องหนูไม่สบาย
ไอ้แล้วมึงมาทำไมกลับหนูก็บอกให้มันกลับ
มันก็จับแขนหนูไว้ จับแขนแล้วจับอยู่ตรงหัวกางเกงหนู ครับ
แล้วเหมือนแบบมันรู้ว่าหนูจะลุกไปเอาอะไรสักอย่าง
มันก็จับหนูมาแล้วมันก็บีบคอ
บีบคออยู่ตรงนี้มันมันอยู่ตรงนี้หนูอยู่ข้างบน
คือตัวผู้เสียหายบอกแบบนี้บอกว่าพอผู้ชายคนนี้เข้ามาในห้องได้นะ
ผลักประตูเข้ามาแล้วก็ยังมานั่งคุยกับเธอ
เธอก็พยายามใจดีสู้เสือในการนั่งคุยด้วย
ถูกต้องเพราะว่ามันมีภาพไงคุณที่บอกว่าเอ๊ะทำไมช่วงเวลาเหมือนกับเขาเข้าไป
หายไปอยู่ครึ่งชั่วโมงประมาณนี้ ถูก หายไปอยู่ในห้องนานเหมือนกัน
เธอก็พยายามคุยด้วยใจดีสู้เสือไว้แต่ก็บอกว่าเธอปวดท้องปวดท้อง
แต่ปรากฏว่าสักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้ออกไลน์ใช้กำลังในการที่จะพยายามข่มขืนเธอนะครับ
ผู้เสียหายบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นเพียงแค่คนรู้จักเท่านั้นนะฮะ
แล้วก็ยอมรับว่าผู้ชายคนนี้เคยเข้ามานั่งเล่นในห้องด้วยหลายครั้ง
แต่ก็มากับกลุ่มเพื่อนทั้งนั้นและผู้ชายคนนี้ไม่เคยมีพฤติกรรมความรุนแรงกับเธอ
กระทั่งมาเกิดเหตุครั้งล่าสุดนี่แหละครับทีนี้มันก็เป็นคดี
เพราะผู้หญิงไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองกาลสินแล้ว
แล้วก็ทางด้านของภูมิกับสพเมืองกรสินก็จะได้นัดผู้เสียหาย
คือผู้หญิงคนนี้มาสอบปากคำโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งวันนี้เองนะครับสาวผู้เสียหายนางสาวเอนามสมมุติเนี่ยนะฮะ
ก็เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนสพเมืองกรสิน
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ
ผู้เสียหายยืนยันว่าถูกชายคนดังกล่าวบุกเข้ามาในห้อง
และพยายามจะถอดเสื้อผ้าหวังจะข่มขืนจริง
แล้วเธอจะเอาผิดเอาเรื่องผู้ชายคนนี้ให้ถึงที่สุดนะครับ
และในขณะเดียวกันเองนะฮะผู้ชายที่ปรากฏในคลิปวีดีโอนี้
ก็ได้เดินทางมาพร้อมกับผู้ปกครอง
เพื่อเข้ามามอบตัวกับทางด้านของภูมิกับการสภ.เมืองกรสินด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
โดยตัวผู้ชายคนนี้ที่บุกเข้าห้องฝ่ายหญิงเปิดเผยออกมาบอกว่า
หลังจากที่เขาดูข่าวแล้วเขาก็รู้สึกไม่สบายใจ
เพราะมีทั้งคลิปถูกโพสต์ถูกแชร์ออกไป
ที่ให้ประชาชนช่วยกันแจ้งเบาะแสตามจับตัวผู้ชายคนนี้
ตัวเขาเองบอกว่าพอตกเป็นข่าวเขาก็เลยไม่สบายใจ
ขอให้ผู้ปกครองของเขาพาเขามามอบตัว
และเขาพร้อมที่จะพิสูจน์ความจริงกับเจ้าหน้าที่

แต่การพิสูจน์ความจริงมันจะเป็นยังไง
ข้อมูลจากฝ่ายชายจะเป็นยังไง
ตำรวจจะเป็นผู้เก็บข้อมูลนะฮะ
ด้านของภูมิกับการสพเมืองกรสินเปิดเผย

สอบปากคำทั้งสองฝ่ายให้เรียบร้อยซะก่อน
ถึงจะมีการแจ้งข้อหาผู้ชายคนนี้

อย่างไรก็ตามยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะฮะ
เดี๋ยวถ้าความคืบหน้าของคดีมีเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเราจะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งนะฮะ